เรื่องนี้ก็เฉียดตายแต่ก็เป็นเรื่องที่เอามาไว้เป็นอุทาหรณ์
พ่อแม่ผู้ปกครองดูแลลูกหลานให้ดีรู้บ้างหรือเปล่าเวลาเขาไปนั่งกลุ่มรวมกลุ่มกับเพื่อนเขาทำอะไร
เขามั่วสุมไหมแล้วทำไมเด็กอายุเพียงแค่สิบสี่ สิบห้าถึงหาซื้อปืนปากกากันได้จาก เฟซบุ๊ก
แล้วมันถูกๆด้วยแล้วรู้ไหมพอเสร็จแล้วกลายเป็นว่าเอาปืนมาโชว์เพื่อนแล้ว โชว์แบบไหนรู้ป่ะ ครับ
เดี๋ยวจะเอาไปขู่คู่อริ ไม่ได้ทันไปขู่คู่อริหรอก ใส่ลั่นใส่เพื่อนเลย ค่ะเดี๋ยวลองดูค่ะอา ค่ะ อ้าว
นั่นคือเสียงของพ่อแม่ผู้ปกครองที่เข้ามาถามแล้วถามว่าไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยปืนใครเพราะมันเกิดเหตุ สอนไม่จำ สอนไม่จำ

เออคือถามอยู่นั่นแหละว่าปืนใครแต่ตอนนั้นยังไม่มีใครรับนะ
เพราะอะไรมารวมกลุ่มกันไง
แบบนี้สุดท้ายเกิดเรื่องจนได้นะคะแล้วปืนเนี่ยมันไปลั่น
โดนเด็กอายุเพียงแค่สิบสี่เท่านั้น รีบหามกันส่งโรงพยาบาลด่วนเลยค่ะนี่เป็นกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้ในซอยรังสิตนครนายกที่อำเภอธัญบุรีปทุมธานีนะคะเหตุการณ์ที่บันทึกตามกล้องวงจรปิดไว้ได้คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคือสามทุ่ม อืม
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็อย่างที่เห็นแหละว่าทุกคนพยายามเข้าไปช่วยเหลือ
เด็กคนที่ถูกเนี่ยปืนปากกาลั่นใส่ชื่อว่าเด็กชายธนากรอายุเพียงแค่สิบสี่ปีเท่านั้น
และโยนยิงใส่บริเวณหน้าอกเลยนะคะด้านซ้ายทะลุถึงข้างหลังค่ะ
ตำรวจสภประตูน้ำจุลาลงกรไปตรวจสอบรีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ปรากฏว่าไปรู้ว่าตัวคนที่ทำปืนลั่นใส่เพื่อนคือนายโย
นายโยเนี่ยคืออายุสิบห้าแล้วนั่งอยู่ในอาการตื่นตกใจ
แล้วก็มีปืนปากกาอยู่ด้วยขนาดจุดสองสองนั่นแหละค่ะ
ที่ไปโดนเพื่อนเด็กชายธนากร

ผมหยิบปืนปากกาขึ้นมา
โอ้โหหากันง่ายเบอร์นี้
ในราคาเก้าร้อยบาท
ผมอยากจะเอามาอวดเพื่อนให้เพื่อนดูว่า
ผมเนี่ยเอาปืนอันนี้ที่สั่งซื้อมา
จะเอาไว้ใช้ข่มขู่คู่อริ
และผมไม่รู้หรอกว่ามันมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงอันนี้ตามคำให้การเขานะ
จากนั้นปืนมันลั่นใส่เพื่อนแล้วก็พยายามช่วยกันพยุงเพื่อนหรือคนบาดเจ็บ
ก็คือเด็กชายธนากรออกมาด้านนอกแล้วไปร้องขอความช่วยเหลือ
เจ้าตัวก็ถือเอาไว้ให้ดูแบบนี้
ทีนี้อันนี้เจ้าหน้าที่นะคะอ่ามาเจ้าตัวก็เล่าเนี่ยเนี่ยปืนปากกาเนี่ยแหละผมมาจาก เฟซบุ๊ก
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปดูอีกครั้งปรากฏคุณรู้ไหม
เวลาเราจะไปหาข้อมูลต้องไปถามชาวบ้านระแวกใกล้เคียงด้วย
ถามก่อนชาวบ้านรู้เห็นหรือเปล่าเพราะอะไรเด็กกลุ่มนี้เขามารวมกลุ่มกันแบบนี้
ชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันแว่ ว่าเอือมระอาค่ะ เอือมระอามากเด็กกลุ่มนี้นะคะ ว่า โอ้โห
รวมตัวกันอยู่ในบ้านมีทั้งผู้หญิงผู้ชายสร้างความวุ่นวายอยู่บ่อยครั้ง
เคยแจ้งตำรวจไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่ยังจัดการไม่ได้
ชาวบ้านบอกว่าสุดท้ายต้องพยายามมาติดกล้องวงจรปิดกันไว้ทุกบ้านเลย
ติดเอาไว้ตามบ้านเรือนแถวนี้ถามว่าติดกันไว้เยอะแยะทำไมก็เอาเป็นหลักฐานไงคุณนักข่าว
จะได้เอาเป็นหลักฐานยืนยันว่าเด็กพวกนี้ชอบมามั่วสุมแล้วสร้างปัญหาอยู่บ่อยครั้ง
ตำรวจบอกไม่ต้องห่วงประวัติของเด็กกลุ่มนี้มีหมดแล้วเดี๋ยวจะจัดสายตรวจเข้าไปตรวจสอบให้ถี่มากขึ้น
ไม่ให้เข้าไปมั่วสุมสร้างความเดือดร้อนแบบนี้อีกคุณดูเดี๋ยเขา มีกล้องวงจรปิดเต็มไปหมดนี่นี่ มีถือปืนยิงกันแบบ นั้นน่ะ คืออะไร ค่ะ นี่ อืมอืม ครับ